คุณผู้ชมไปที่ชลบุรีครับมันมีร้านคาราโอเกะร้านคาราโอเกะแบบที่
ไม่ใช่เราเปิดหนังสือ เปิดหนังสือเนื้อเพลง เลือก เพลง อา อา

เดี๋ยวนี้เขาเอาโทรศัพท์ตัวเอง นะครับเชื่อมต่อกับเครื่อง อ่า
จะเลือกเพลงจากโทรศัพท์ตัวเองก็ได้แล้วเพื่อนเล่าให้ฟัง

แต่ดูร้านนี้หน่อยคุณผู้ชมปัญหาไม่ได้อยู่ที่เพลง

ปัญหาอยู่ที่พนักงานแต่งตัวแบบนี้

ไม่คดีนี้เหตุเกิดที่ไหนทำไมหัวเราะอะไรกัน
หัวเราะเพราะว่าแววตาตอนที่มองภาพมันไม่ใช่แววตาตอนที่กล้องตัดเข้ามา

ตกใจว่าเออเหตุมันเกิดขึ้นที่ไหน
เป็นสถานที่คล้ายสถานบันเทิง
คาราโอเกะนี่แหละคุณผู้ชมไม่ต้องพูดให้มากความ ครับ

ก็มีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์
ลงโซเชียลเมื่อสี่สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
พลเมืองดีเนี่ยแจ้งไปในไลน์กลุ่มแจ้งเหตุจังหวัดชนบุรีบอก
เด็กคาราโอเกะแต่งเครื่องแบบเนธนารี รับแขกนักท่องราตรี อ่า
ที่สัตหีบ แล้วมันทำให้โอ้โหนี่ชุดเนตรนารีเขาใส่สั้นขนาดนี้เลยเหรอ เออ อุ้ย อืม เขาไม่สั้นขนาดนี้หรอกเขานู่น ปิด ตะตุ่มไม่ชุดเนตรนารีส่วนใหญ่เขาตัดมาเด็กไง ก็ไม่เกินมมสามไหมที่เรียนอะ เออครับ อ๋อ
เออใช่หมอต้นอะ แต่คนใส่เนี่ยเขาก็มีแต่ ตัวเล็กๆไง เออ
คนใส่ น่าจะ เออโต แล้วใช่ไหม มันก็เลยสั้นแบบนี้คุณผู้ชมฮะไม่ใช่ นะ เออ โตแล้วอะ เออ
อ้าวแล้วเขาให้ข้อมูลมาด้วยนะพลเมืองดีคนนี้ให้ข้อมูลว่าร้านนี้
สนิทตำรวจใหญ่ เออจนห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ พันตำรวจเอกปัญญาดำเล็ก
เป็นผู้กำกับการสภ.สัตหีบครับก็สั่งการ ให้ฝ่ายสืบเนี่ยไปเชิญตัว อืม
ใช้คำว่าเชิญตัวนะพนักงานร้านคาโรเกะมาสอบสวนที่โรงพัก
พบว่าอยู่ย่านตลาดทองทิพย์ชุมชนเตาถ่านครับ แล้วก็มีพนักงานหญิงที่เชิญตัวมาเนี่ย
แต่ตอนมาไม่ได้ใส่ชุดเนตรนารีมานะคุณผู้ชมมาชุดนอนแล้วเลิกงานแล้ว
มีสามคนครับจากสิบคนในคลิป หนึ่งในสามคนที่เชิญตัวมา
ก็เล่าให้ฟังว่าคลิปนี้ถ่ายไว้ช่วงจัดงานวันเกิดของของเธอเอง
เลยชวนน้องพนักงานด้วยกันมามา

ใช่เหรอ เออแล้วแต่งให้เหมือนสมัยเรียนหนังสือ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นกระแสสังคมขนาดนี้ก็
อยากจะขอโทษด้วยครับฟังเธอหน่อยฮะ
มันเกิดแล้วเรามีการคุยกัน

ส่วนผู้ที่แต่งชุดเน่นนารีเหมือนกันคนอื่น
คุณผู้ชมเขาบอกว่าก็วันนั้นร้านมันปิด
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ไม่มีใครมาทำงานมีแค่พวกเธอมาฉลองวันเกิด กัน แต่สามสาวพนักงานนี้ ค่ะ เอาร้านปิดเหรอ อ๋ อ
ก็โดนแจ้งข้อหาแต่งเครื่องแบบหรือประดับเครื่องหมายลูกเสือ
โดยไม่มีสิทธิ์ตามพรบลูกเสือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้มีพรบลูกเสือ
ก็เปรียบเทียบปรับไปโอ้ปรับหนักนะคนละร้อยบาทแน่ แล้วก็เดินทางกลับร้านไปครับ ครับ
อย่างไรก็ตามผู้กำกับสภ.สัตหีบย้ำว่าถ้าร้านนี้มีพฤติการ
แต่งกายเรียนแบบชุดนักเรียนหรือนักศึกษาหรือเนตรนารีซ้ำอีกเนี่ย
จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดที่มากกว่านี้นะครับ
แบบดีเจเปิดอันนี้เพื่อนก็เล่าให้ฟังเหมือนกัน

พี่ไปนี่คือร้องเพลงอย่างเดียว ร้องเพลงอย่างเดียว นะครับทานอาหารนิดหน่อยครับ เออ